คุณผู้ชมฮะไปดูดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่จันทบุรีฮะคนขับรถกระบะเนี่ยเสียหลักพุ่งชนต้นไม้เกาะกลางถนนเจ็บสาหัสเลยนะฮะตำรวจคาดว่าอาจจะวูบเพราะหลับในแต่ว่าคลิปเนี่ยมันเห็นไกลๆหน่อยแต่ฝุ่นตลบเลยครับ
นี่ฮะเห็นไกลๆไหมฮะฝุ่นตลบแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่ารถกระบะเนี่ยขึ้นไปเสยเกาะกลางนะฮะตรงถนนสุขุมวิทขาออกไปทางจังหวัดตราดในพื้นที่ของตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะตำรวจสภ.ขลุงจันทบุรีเนี่ยรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุและมีคนเจ็บสาหัสหนึ่งคนก็เลยรุดมาตรวจสอบครับ
รถกระบะโตโยต้าไทเกอร์แคปสีบรอนทองนะฮะหมายเลขทะเบียนของจันทบุรีเขาสภาพด้านหน้ารถขวาเนี่ยพังเสียหายพลิกตะแคงอยู่เกาะกลางถนนแบบนี้นะครับ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบหญิงวัย หกสิบ ปี ซึ่งเป็นคนขับบาดเจ็บสาหัสนะฮะมีแผลที่ศีรษะแล้วก็แผลตามร่างกาย ขาเนี่ยสองข้างหักผิดรูปนะครับ
เธอบอกว่าขับรถตามหลังรถกระบะมาตั้งแต่แยกน้ำตกพริ้ว จนกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตรนะครับ เห็นว่ารถกระบะเนี่ยขับสายไปสายมาตลอดทางเลยก็ยังงงอยู่ทำไมถึงขับแบบนั้นนะฮะ เธอขับตามหลังมาเธอยังกลัวๆอยู่เลยก็เลยขับห่างๆนะครับ และสุดท้ายรถกระบะคันหน้าก็เสียหลักจริง พุ่งชนต้นไม้เกาะกลางถนน แล้วก็หมุนไปฟาดกับต้นไม้อีกหนึ่งต้น จนรถเนี่ยตะ
ส่วนของรถกระบะคันนั้นกระเด็นมาตกใส่รถของเธอที่วิ่งตามหลังนะครับเบื้องต้นตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานนะสันนิษฐานว่าคนขับรถกระบะเนี่ยหนึ่งอาจจะมีโรคประจำตัวหรือสองนะอาจจะหลับใน พักผ่อนน้อยและฮะก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับตอนนี้ส่งรักษาตัวก่อนก่อนจะสอบปากคำต่อไปนะครับ ค่ะ